คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาย้อนไปดูคดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อะค่ะ
มันมีคดีที่ลูกสาวป่วยทางจิต
ฆ่าพ่อของตัวเองเพราะเข้าใจผิดคิดว่าพ่อเอาลูกสาวของเธอไปค้าประเวณี
เธอก็หนีในสภาพร่างกายที่เต็มไปด้วยเลือดนะคะ
ติดตามเรื่องนี้ในเปิดแฟ้มคดีดังค่ะ
สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
พบศพชายวัยห้าสิบแปดปีภายในบ้าน
ซอยชุมชนท่าทรายสามแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่
สภาพศพถูกมีดฟันกลางหน้าผากอวัยวะเพศถูกตัด
มีผ้าพันแผลที่ขาขวาและแขนขวานอนจมกองเลือด

เขาได้หลบหนีหลังก่อเหตุ
เพื่อนบ้านให้การว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายกลับมาจากโรงพยาบาล
หลังไปล้างแผลที่รถล้ม
เมื่อมาถึงก็นั่งเล่นที่หน้าบ้าน
พอลูกสาวกลับมาทั้งคู่จึงชวนกันเข้าไปในบ้าน

ลูกสาวเดินออกมาพร้อมกับเนื้อตัวที่เปื้อนคราบเลือด

เมื่อเห็นท่าไม่ดีเพื่อนบ้านจึงเรียก
จรวดตอบกระทั่งพกศพ
ตำรวจสอนอทุ่งสองห้องกระจายกำลังแกะรอยคนร้ายตามเส้นทางหลบหนี
ไม่นานพลอยถูกจับกลุ่มได้ที่ปากซอยชินเขตหนึ่งทับสามสิบเอ็ด

ส่วนอาวุธมีดที่ใช้ก่อเหตุนำไปทิ้งที่ถังขยะหน้าร้านสะดวกซื้อ
โดยภาพวงจรปิดบันทึกได้อย่างชัดเจน
ระหว่างสอบปากคำเธอให้การวกวนและอยู่ในสภาพอ่อนเพลียเจ้าหน้าที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
จากการสอบสวนพบว่าพลอยมีอาการป่วยทางจิต
เพราะสะเทือนใจที่ลูกสาววัยแปดขวบของเธอ
จนเป็นคดีความ
และเมื่อ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหก
พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตสามีของพลอย
ในข้อหากระทำชำราวผู้สืบสันดาน

ทำให้พลอยไม่ไว้ใจใครโดยเฉพาะผู้ชาย
เมื่อลูกสาวถูกแยกไปอยู่สถานเลี้ยงเด็ก
เธอจึงคิดว่าถูกพรากลูกไป
โดยพ่อและแม่ลักพาตัวลูกสาวไปกระทำชำราว
กลั่นแกล้งและค้าประเวณี
ทำให้เธอพยายามต่อสู้เพื่อลูกทุกวิถีทาง
แต่จากการตรวจสอบของตำรวจ
ไม่พบหลักฐานว่าผู้เสียชีวิตก่อเหตุ
ตามที่ถูกกล่าวอ้าง ทำร้ายตลอดตั้งแต่เด็กเลยค่ะ อ๋อเคยเคยทำอะไรหนูบ้างคะคุณพ่อ ทำทุกอย่างทำทุกอย่างทำเรื่องเลวร้าย
ซ้อมหนูเหรอคะหรือใช้อาวุธด้วยไหมคะ
ทำร้ายค่ะทั้งตบตีแล้วก็
แล้วก็พยายามกลั่นแกล้งทุกวิถีทางค่ะ

พยายามกลั่นแกล้งหนูทุกวิถีทางค่ะ
พลอยถูกนำตัวไปตรวจร่างกาย
แต่เธอไม่สามารถให้การที่เป็นประโยชน์

สถาบันกรยาราชนครินทร์เพื่อให้แพทย์ตรวจวินิจฉัยก่อนรักษา
เมื่อหายแล้วจึงนำตัวกลับมาดำเนินคดีตามกฎหมาย